คิวงานเนี่ยยาวไปสองปีเลยคุณผู้ชม
ชาวคนอีสานเนี่ยถูกลอตเตอรี่เก้าสิบล้าน

แม่นกน้อยอุไรพรนี่ค่ะวงใหญ่เลย
ไปปะทะแม่สิริพรอำไพพงศ์
ที่นครพนมคุณผู้ชมจัดใหญ่จัดเต็มอลังการงานสร้างมาก
เพื่อมาแก้บนนะคะหรือถวายหลวงพ่อพญานาค
พญาศรีสัตนาคาราชที่นครพนมนั่นเองค่ะ
แต่ไม่ใช่แค่การแสดงที่ยิ่งใหญ่และคนจับตามองค่ะ
เพราะว่าก่อนจะเริ่มการแสดงค่ะแม่นกน้อยได้เดินทางมาสักการะบูชา
เนี่ยค่ะตามภาพที่เห็นเดี๋ยวสักครู่จะเห็นภาพนะคะ
ไปไหว้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดนครพนมนะคะ
ชาวบ้านก็ส่องกันใหญ่เลยคุณผู้ชม
โดยแม่นกน้อยนะคะก็ได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเสี่ยงโชค
รางวัลใหญ่ที่มีเลขท้าย๑๑และหกสองและหกสาม
ไม่ใช่อะไรนะคะในโอกาสที่ครบรอบ หกสิบสอง ปีค่ะ
วันคล้ายวันเกิดในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
แต่เมื่อวานเนี่ยทางด้านทางด้านคู่กรณีของแม่นกน้อยพูดเอาไว้เนาะ
บอกว่าถ้าเกิดว่าใครโกหกก็ขอให้บุญบารมีของพ่อปู่
จัดการแล้วกันในสามวันเจ็ดวัน
แต่เนี่ยแม่นกน้อยก็ยังมาไหว้สักการะอยู่
แต่แม่นกน้อยก็บอกว่าไม่อยากให้สัมภาษณ์หรอก
ความก็ว่ากันไปขอทำงานก่อนนะคะ
เพราะว่านับไปอีกห้าวันก็จะเป็นวันโชคดีของเราแล้ว

ก็รอลุ้นกันอีกทีว่าคุณเลขของคุณแม่นกน้อยมันจะปั๊วจะตรงหรือเปล่าเนาะ